เริ่มต้นด้วยการที่จะนำเสนอชื่อแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์กันก่อนนะครับ
ซึ่งยังเป็นข่าวเป็นคราวและวันนี้ก็ยังคงขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐอยู่
ธรรมยุทธ์เห็นชอบแต่งตั้งสมเด็จช่วง
สงฆ์ฝ่ายธรรมยุทธ์ออกโรงแฉมีคนเสี่ยมให้เกิดความแตกแยก
ถึงขั้นเสนอตั้งสมเด็จพระสังฆราชสองพระองค์
นายกรัฐมนตรีควรทำตามขั้นตอนกฎหมาย
ผู้ที่ออกมาเตือนครั้งนี้ก็คือ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้ากาญจนาพิเศษนะครับ
ซึ่งเป็นพระนักเขียนนักบรรยายธรรม
แล้วก็มีผลงานซีวดีหนังสือมากมายเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะเนี่ย
เป็นพระนักเทศด้วยนะครับออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้ว
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของกลุ่มสงฆ์อื่นก็มี

เพราะว่ากลุ่มคณะสงฆ์ปกป้องพระพุทธศาสนา
ยื่นหนังสือต่อรัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
เร่งดำเนินการกรณีต้องอาบัติปราชิกของพระธรรมชโยด้วยครับ
โดยกลุ่มคณะสงฆ์ปกป้องพระพุทธศาสนาและสมเด็จพระสังฆราชยานสังวรนะครับ
เดินทางไปยื่นหนังสือต่อนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
ตอนนี้คุณสุวพันธ์ลงพื้นที่ภาคใต้อยู่นะครับอยู่ที่ปัตตานี
แต่ว่าถ้ากลับมากรุงเทพแล้วทางคณะสงฆ์ปกป้องพระพุทธศาสนา

เพื่อให้เป็นการเร่งดำเนินการในกรณีต้องอาบัติปราชิกของพระธรรมชโย
ตามพระลิขิตและพระบัญชาของสมเด็จพระสังฆราชยานสังวร
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับ
ขณะที่เรื่องราวความขัดแย้งการแต่งตั้งสังฆราชองค์ใหม่ยังมีออกมาอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีมีโอกาสได้พูดคุยกับพระราชยานกวี
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้ากาญจนาพิเศษถึงทางออกของเรื่องนี้
โดยพระราชยานกวีบอกว่าทางออกของกรณีความขัดแย้งเรื่องนี้นั้น
จากความเห็นส่วนตัวนะครับหากเรื่องราวยังคงยืดเยอะต่อไป
ก็เป็นไปได้ว่าฝ่ายสนับสนุนอาจจะมีการเสนอแต่งตั้งสังฆราชขึ้นมาสององค์พร้อมกัน
เพื่อเป็นทางออกแม้ว่าทางข้อกฎหมายไม่อาจทำได้
แต่เมื่อมาถึงทางตันก็อาจจะมีการพิจารณาเรื่องนี้ก็เป็นได้
เพื่อสร้างความพอใจให้กับทุกฝ่ายครับ
ก็มีคำถามว่าเรื่องการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชสององค์มีความเป็นไปได้ไหม
โดยกฎหมายเนี่ยเป็นไปไม่ได้
แต่ว่าโดยความรู้สึกของคนเนี่ย อาจจะมีความรู้สึกว่าอยากให้เป็นไปก็มี
เพราะว่ามันยากเหลือเกินมันยุ่งเหลือเกิน
ก็แก้ไขปัญหาซะออกพระราชบัญญัติมาคนละฉบับเลย
พระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุต
พระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย
อาจจะเหมือนศรีลังกามีสมเด็จพระสังฆราชสององค์

แต่ของเราเนี่ย ของมันเดินมาดีๆ
มันเดินมาแล้วเนี่ยมันเกิดความสงบสุขร่มเย็นเนี่ย

เราจะปล่อยให้สถานการณ์เหล่านี้
ขยายออกไปจนกระทั่งเกิดปัญหาอย่าง
ที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย น่าจะ ยังไม่เหมาะสม
พระอาจารย์เชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านี้
รัฐบาลเองก็ต้องพิจารณาใคร่ครวญให้ดี
โดยพระราชยานกวีนะครับก็ยังพูดถึงการประชุมมหาเทราสมาคม

ก็เป็นฝ่ายที่เสนอรายชื่อสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เอง
แล้วก็เห็นได้ชัดว่าทั้งฝ่ายธรรมยุทธ์และก็มหานิกายนั้น

แต่ปัญหามันเกิดขึ้นอยู่ขณะนี้ก็คือมีคนเสี่ยมให้แตกแยก
ถึงขั้นที่อยากให้มีการตั้งสมเด็จพระสังฆราชสองพระองค์
ดังนั้นหากนายยกรัฐมนตรีไม่อยากให้เกิดความแตกแยก
ก็ควรทำตามขั้นตอนของกฎหมาย

คนที่ศรัทธาในสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์นั้นมีมาก
จากท่านสร้างคุณูปการณ์ต่อพระพุทธศาสนามากมายนะครับ
อีกทั้งมหาเทราสมาคมก็ได้มีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วทุกประการ
ส่วนการที่มีผู้ไปร้องสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ติดตามขั้นตอนการเสนอรายชื่อนั้น
ซึ่งหากผู้ตรวจการแผ่นดินเต้นตามนะครับ
บ้านเมืองนี้คงเพี้ยนไปหมดแล้วนะครับ
ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นของพระราชยานกวีนะครับ

อย่างที่บอกว่าหนังสือด้านธรรมะหลายเล่มนะครับ
วีซีดีหลายเรื่องที่ท่านเป็นพระนักพูดได้ออกมาพูด

เป็นเรื่องราวของเสน่หพระคิริ้วเก้าประการ
อย่างเช่นยอมสกปรกเพื่อให้สิ่งอื่นสะอาด

เหมือนพ่อแม่ยอมเลี้ยงลูกเหนื่อยเพื่อให้ลูกได้ดีนะครับ
สองดูดซับความสกปรกได้แต่ก็สลัดความสกปรกออกไปได้เสมอ
สามผ้าไม่มีราคาแต่มีคุณค่ายิ่ง
สี่ไม่เกี่ยงงอนว่าจะถูกใช้เช็ดถูอะไร

แม้จะเป็นผ้าขี้ริ้วแต่ก็ทำตัวไม่ขี้เล
ก็เป็นความคิดความเห็นนะครับเรื่องของการแต่งตั้งพระสังฆราช
คล้ายชีวิตผมเลยยอมอ้วนเพื่อให้คนอื่นดูหล่อ
คุณก็ช่างเปรียบเปลยนะ ครับนะครับ ไม่เกี่ยว โถโถโถโถ

การเสนอชื่อในการทุนเก้าทุนกระหม่อมแต่งตั้งนะครับ